ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้หน่อยต้องบอกว่าเป็นจากความหึงหวงนะฮะ
เพื่อจะสะกดรอยตามไปหลังจากรู้ว่าเขาไปแอบพูดคุยกับผู้ชายอีกคนนึง
แล้วก็ไปยิงผู้ชายคนนั้นตายนะฮะดูกล้องวงจรปิดนะครับสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับ

โอ้โหคือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าคลิปนี้แม้จะไม่เห็นภาพ
แต่ว่าเสียงปืนมันชัดมากแล้วคือกระหน่ำยิงแบบหมดแม็กซ์อะค่ะพี่อุ๋ย
ก็ฟังจากเสียงปืนสิ โอ้โหดูสิ สิบกว่านัดนะฮะ

ยิงจนหมดแม็กซ์นะฮะท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตที่ถูกยิงนะครับชื่อนัทธวุฒิมีสมบัติอายุ
ปีชื่อเล่นชื่อนัทตรงนี้คือบ่อปลาแห่งหนึ่งนะครับใน
ซอยโรงหมูหมู่สิบสองตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทร
สาครนะครับ ขวามือก็คือนัทนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ ทีนี้ถ้าย้อนไปก่อน
จะมีเหตุยิงกันเนี่ยที่ยิงกันสิบห้านัดเนี่ยนะฮะแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
เมื่อวานนี้ นัทธวุฒิ จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด นี่ฮะขี่จัก
เก๋งตามมานะครับเมย์คือแฟนสาวของมือยิง นะ นี่นัทวุฒิขี่ ค่ะ
มาติดติด จากนั้นนัทธวุฒิ ก็ขี่รถแล้วก็เลี้ยวมานี่เห็นไหมฮะ
ตรงจุดเกิดเหตุที่ได้ยินเสียงปืนนะครับนี่ฮะโดยมีรถเก๋งของเมย์ขับตามมาด้วย
ตอนช่วงแปดนาฬิกากว่านะครับ แล้วหลังจากนั้นครับแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ก็คือจังหวะที่ เราได้ยินเสียงปืนดังรัวสิบห้านัด นี่คือช่วงที่ณัฐวุฒิ ถูกยิงเสียชีวิต ค่ะ
นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับได้ยินเสียงปืนนะฮะเมื่อวานนี้
ถัดจากนั้นอีกแค่หกเจ็ดนาทีเก้านาฬิกาห้านาที
ขับออกมาคันเดียวด้วยความรวดเร็วเลยเห็นไหมฮะ
แล้วในรถเนี่ยจะมีเพื่อนของนัทธวุฒิอยู่ด้วย
กำลังพานัทธวุฒิไปส่งโรงพยาบาลหลังจากถูกยิง
แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับคนก่อเหตุ ชื่อปฏิพานพวงจินดาอายุสามสิบปีชื่อเล่นชื่อออส
ตำรวจคุมตัวไว้ได้นะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าออสเนี่ยเขาคบหาอยู่กับเมย์
ทีนี้ก็ไปจับได้ว่าเมเนี่ยไปแอบพูดคุยไปมาหาสู่กับนัทผู้ตาย
คือจะติดตามความเคลื่อนไหวค่ะจะได้รู้ว่าไปไหนมาไหนบ้าง แอบติดเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ตามมาแล้วก็นี่ฮะมายิง

มานี่นะครับจุดแรกตั้งแต่จุดที่เริ่มลงมือยิงนะครับ

จนเขาตกลงไปในบ่อน้ำ
แล้วในออสก็วิ่งกลับมาขึ้นรถตัวเองแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ใช้เวลาทำแผนอยู่ห้านาทีนะฮะ แล้วก็นำตัวขึ้นรถกลับไปที่สภ.บ้านแพ้วในทันทีนะครับ
ค่ะ ทีแรกหนีไปก่อนใช่ไหม แล้วก็ไปถูกจับได้ ใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีได้คุยกับคนก่อเหตุอีกครั้งนะฮะ
ระหว่างที่ถูกคุมตัวมาทำแผนนะครับ แล้วก็นำตัวกลับมาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
ในออสปฏิพาณเนี่ยบอกว่าเสียใจอยากขอโทษครอบครัวผู้ตาย ที่ทำลงไปเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะให้ถึงขั้นเสียชีวิต แต่ยิงสิบห้านัดนะ อืมอ๋อฮะอะไรนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจให้เสียชีวิตเหรอคะ มีวิ่งไล่ตามไปยิงด้วย
คือเขากระโดดหนีลงน้ำอะก็ยังตามไปยิง ในออสเนี่ยอ้างว่า
เนื่องจากโกรธแค้นที่แฟนสาวของเขาไปแอบนัดเจอกับผู้ตายบ่อยครั้ง
เพื่อติดตามไปแล้วก็ไปลงมือก่อเหตุเขายืนยันว่าเขายังไม่ได้เลิกกับเมย์นะฮะ
ยังคบกันอยู่ตามปกตินะครับยังไม่ได้เลิกกัน
นานแล้วใช่ไหมตอนที่จับได้เนี่ยเขาบอกเราเองหรือว่ายังไงเองหรือยังไงครับ ผมติด จี พี เอส ไว้ครับ ใช่ครับ ติด จี พี เอส ไว้ แต่รู้ว่าเขาไปหากัน รู้ครับระแคะระคาย หลายหลายเดือนแล้วครับ ระแคะระคายมานานหรือยัง
ปืนผมแค่เอาไปเก็บไว้ป้องกันตัวเฉยครับผมแค่จริงแล้วผมตั้งใจแค่ไปดู
แต่ผมไปเห็นว่าเขากำลังจะขึ้นรถไปด้วยกัน อ่ามันก็เลยเกิดบันดาลโทสะครับ อ่าแต่
แต่แม้เรื่องอย่างนี้ใช่ไหม คือถ้ามันเกิดขึ้นจริงจะทำอะไรได้มากกว่าทำใจ ค่ะ
เพราะพอไปยิงเขาตายแบบนี้เนี่ยสุดท้ายคุณก็ต้องติดคุก
ทุกผู้ชมครับเพื่อนสนิทของผู้ก่อเหตุนะครับเดินทางมาที่โรงพักนะครับ
มาเยี่ยมเพื่อนนะฮะเพื่อนของออส เขาก็ยืนยันว่าออสกับเมย์เนี่ย
เขายังคบหากันอยู่ยังไม่ได้เลิกกัน อยู่บ้านเดียวกันด้วยซ้ำ
ก็อยู่ด้วยกันทุกวันตามปกติ ทางเพื่อนของออสบอกว่านิสัยใจคอของเพื่อนเขา
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย แต่ก็ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้กับเพื่อนฟังเหมือนกัน
ลิกกันครับถ้าเลิกกันจะอยู่ด้วยกันได้ไง ใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไม่มันไม่ใช่อดีตแฟนนะมันก็อยู่ด้วยกันนะถ้าจะ ถ้าจะพูดว่าเลิกกันเป็นอดีตแฟนมันไม่ใช่ คือเพราะกินนอนอยู่ด้วยกันก็คืนวันก่อนเหตุ ก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน คุณจ๋าแจ่ม ศรีไป ที่วัด ที่ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของผู้ตายนะครับก็คือนัทณัฐวุฒินะฮะ ไม่ เลิกครับ ถ้าเลิกกัน จะอยู่ ด้วยกันได้ไง
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับทุกผู้ชมครับครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้
เพื่อนสนิทของนัทซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ด้วย
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยขอยืนยันว่าฝั่งของผู้หญิง บอกกับนัทมาตลอด
ว่าเลิกกับสามีเลิกกับแฟนแล้ว
แล้วทั้งคู่ก็พูดคุยกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว

ซึ่งทางฝั่งของเพื่อนของนัทบอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอก
ว่าฝั่งของผู้หญิงเนี่ย เลิกกับทางฝั่งของคนก่อเหตุแล้วจริงหรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่ที่มาหากันเนี่ยคือฝั่งฝ่ายหญิงจะมาหาฝั่งฝ่ายชาย

คือตัวผู้หญิงเนี่ยมาบอกเขาใช่ไหม
เลิกขายแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปบอกกับทางนู้นว่าเลิกหรือเปล่าหรือยังไง

ส่วนมากผู้หญิงจะขับมาครับ
มีอดีตแฟนของนัทนะครับ
บอกว่าตอนที่เธอเลิกกับผู้ตายเนี่ย
เธอเลิกกับนัทมาเป็นปีแล้วนี่ฮะ
ที่ก้มหน้าร้องไห้อยู่เนี่ย
เธอบอกเธอกับนัทมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ตั้งแต่เลิกกันนัทเขาก็ดูแลส่งเสียเงินทองมาให้ลูกทุกเดือนไม่เคยขาด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เพราะนัทไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง ว่าไปคบหากับใครหรือว่าพูดคุยกับใคร
แยกจากกันไปแล้วก็ติดต่อกันแค่เรื่องลูกเท่านั้น
ขณะเดียวกันพ่อของนัทนะครับยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะสิ่งที่ทำลงไปมันโหดเยี่ยมเกินไป
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นพ่อบอกพ่อก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าลูกชายไม่เคยเล่าให้ฟัง
แต่ทำแบบนี้มันก็โหดเยี่ยมเกินไปพ่อไม่ขออโหสิกรรมให้
ไม่ยอมอยู่แล้วแหละ แต่ตอนนี้ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะไป ศาล
ถ้าเขาได้ประกันเราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องอยู่ที่ว่าศาลยุติธรรม
ศาลเขาจะ ทำยังไงให้เรา
ไม่ได้ฝากไม่อยากจะฝากเพราะว่าโอโหสิกรรมมาแล้วไม่ฝาก
เดี๋ยวเวรกรรมมันตามทันเอง วันนี้ผู้ต้องหาก็ทำแผนเรียบร้อยนะฮะพรุ่งนี้ตำรวจจะคุมตัวไปฝากขังต่อไปนะครับ